สาวๆกันหน่อยนะคะไปกันที่พระเอกค่ะมาดเข้มคุณ
แดงบอกเลยว่าหลายคนเป็นที่ฮือฮามากแต่ว่าไง
เชียร์มากเพราะว่าเหมาะสมคุณดูฮงดูหุ่น
ดูหน้าตาเว้ยมันระมุนไปหมดเลยนะคะแต่ว่ามันมีเรื่องอาถรรพ์นะคะ
หลายคนก็ทราบกันนะคะว่าเรื่องนี้คุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยได้เสียชีวิตระหว่างการถ่ายทำ
เขาว่ากันว่าหากใครเล่นนะคะมักจะได้รับอุบัติเหตุ
หากไหว้ไม่ดีของไม่ถึงอะไรประมาณนั้น
ส่วนที่สาวโฟกัสผิดจุดเวลาใส่ชุดรัดรูปนะคะเจ้าตัวจะว่ายังไงนะคะ

ผมไหว้ก่อนก่อนถ่ายแล้วก็หลังถ่าย
คือก่อนถ่ายก็ขอให้ถ่ายทำแบบราบรื่นปลอดภัยนะครับ
หลังถ่ายก็ขอให้แบบเรตติ้งดีละครคนดูชอบ

แต่ว่าคือผมมาเกิดวันเดียวกันกับคุณมิชัยบัญชา
เกิดวันเดียวเดือนเดียวกันพอดีบังเอิญ
ถ้ากางเกงจะรัดหน่อยอะไรอย่างนี้แฟนแซว
ก็เป็นชุดที่แบบว่าธรรมแมงครับผม
เพราะว่าเป็นละครบูก็ต้องก็ต้องชุดแบบนี้แหละครับ ค่ะดิฉันนี่ก็ไม่ได้ดูบู๊เลยนะคะเพราะว่าเป้าคุณอ๋อมเนี่ย